ว่าโชคลาภจะมาถึงตัวคนโดยที่ไม่รู้ตัว
มันบังคับไม่ได้มันกำหนดไม่ได้
ว่าคุณคุณนัทพงศ์ค่ะเดี๋ยวคุณจะได้โชคถ้าคุณทำตามฉัน

นี่หลอกไงคะมันไม่มีมันไม่มีจริงเนี่ยนะคะ
แต่ผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบหกปีค่ะอยู่ที่ภูรัวจังหวัดเลยนะคะ
เขาบอกว่ามีแก๊งมิจฉาชีพมาหลอกดิฉันค่ะ
ว่าถ้าซื้อลอตเตอรี่กับพวกเขาแล้วเนี่ย
จะได้เงินรางวัลเจ็ดล้านบาทและเธอก็หลงเชื่อนะคะ

ตอนนี้ชื่อว่าคุณคำเปี่ยนร่องจิกอายุห้าสิบหกปีค่ะ
แล้วก็เธอก็เล่าให้ฟังนะคะบอก
ก่อนถึงการประกาศผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลงวดที่แล้วเนี่ย
มีผู้หญิงมาซื้อของที่ร้านแล้วก็ชักชวนว่า
ไปเอาโชคเอาลาบกับพระรูปหนึ่งไหม
เดี๋ยวพระรูปนี้จะมาที่วัดแถวนี้
ไปขอโชคขอลาบกันเท่านั้นแหละ
เธอก็เอ๊ะลองดูก็ได้นะลองดูก็ได้
ก็เลยนัดกันไปที่กุฏิสำนักสงฆ์บ้านป่าจันตม
พอไปถึงเจอพระเจอผู้หญิงสองคน
เจอผู้ชายอีกสองคนอยู่รวมกันประมาณห้าคน
ทั้งหมดนี้ผู้จาหวานล้อมบอกว่าลงทุนสิ
สลากินแบ่งกับพวกเขาซื้อลอตเตอรี่กับพวกเขาหนึ่งแสนบาท
และจะได้โชคได้โชคเนี่ยเขายืนยันเลยนะ
ถูกในลอตเตอรี่ที่ซื้อเนี่ยนะ ใช่คุณคำเปลี่ยน
คุณซื้อกับพวกเราแล้วคุณจะถูกเลยเธอก็เก็บเอาเรื่องนี้ไปคิดสักพักหนึ่ง
ความคิดมันยังอยู่ในใจไงคะพอตอนเช้าไปเลยค่ะ
และเป็นเงินที่สะสมมาทั้งชีวิต กะว่าจะเอากุ้งฝอยแสนตกปลากระพงเจ็ดล้านมั้ย ใช่ค่ะและสรุปสุดท้ายเธอก็บอกว่ามันมีการนัดทำพิธีกันด้วยและช่วง
ทำพิธีนี่แหละเธอบอกว่ามันเหมือนมีมนต์ดำมาสะกดจิต
และในช่วงเวลานั้นทั้งหมดห้าคนที่ทำพิธีด้วยกันเนี่ย
ขึ้นรถเก๋งหลบหนีไปเลยฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
คือมีแก๊งมาห้าคน
รถเก๋งสองคันแล้วก็มาหลอก
จะให้เลขเด็ดสามตัว
แล้วก็ให้เอาเงินลงแสนนึง

จะได้เจ็ดล้าน

เขาจะได้สิบล้านก็เลยลงแสนเดียว

เขาก็นัดให้ย้ายที่ไป
ที่เทวรูปล้าง

แล้วก็ให้กลับมาจุดทูปแล้วเขาก็หนีเลย

ก็คือสำนักสงฆ์บ้านป่าจันตม
ทีนี้ต้องไปถามเจ้าสำนักสงฆ์ว่า
รู้เรื่องไหมรู้เห็นเป็นใจไหม
หลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อไม่รู้
เพราะว่ากลุ่มนี้เขามาอ้างว่าเขาเป็นครอบครัวเดียวกัน

จะพาลูกมาอ่านหนังสือหาที่เงียบมาอ่านหนังสือ

แล้วตอนเช้าก็จะทำบุญด้วย

คนที่อยู่ในวัดเขาก็ไปถามหลวงพ่อให้
พ่อก็บอกมาแบบนี้ว่าหลวงพ่อไม่รู้
และคนในวัดไม่มีใครรู้เห็นเป็นใจ
กับแก๊งมิจฉาชีพแก๊งนี้เลยค่ะ
สรุปแล้วนะคะไม่เกี่ยวกับวัดนะคะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของตำรวจไปตามหาตัวค่ะ